มาดูเรื่องเกี่ยวกับพระสงฆ์กันบ้างนะครับ
ความคืบหน้าของพระพิสุขสงฆ์สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งที่พุทธมนตรสายสาม
ขึ้นไปบนเสาส่งสัญญาณตั้งแต่เมื่อวานนี้
คุณผู้ชมยังอยู่เลยอะยังอยู่บนเสานะฮะตอนนี้ยังไม่ยอมลงมา

ชั่วโมงแล้วครับยืนยันจะขอพบเจ้าหน้าที่ของธนาคาร
เพื่อเจรจาเรื่องของปมที่ดินนะครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณนันทพรธาวราผู้สื่อข่าวของเรา
รายงานสดมาจากสำนักปฏิบัติธรรมพุทธชะยันตีครับ
ผ่านมากว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะที่พระธีระนั้น
ปีนขึ้นไปอยู่บนเสาส่งสัญญาณร้างความสูงกว่าหกสิบเมตรค่ะ
ซึ่งการเจรจาที่ผ่านมายังไม่เป็นผลนะคะ

จะพยายามเข้ามาเจรจาเกลี้ยกล่อมค่ะ
ซึ่งล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเอง
พระครูธีระก็ได้โยนกระดาษลงมาจากเสาส่งสัญญาณถึงสองแผ่นนะคะโดยข้อความในกระดาษได้ระบุต้องการเจรจากับเจ้าหน้าที่ธนาคารเพื่อขอให้มีการชะลอการยึดคืนพื้นที่ดังกล่าวค่ะ บรรยากาศในสำนักปฏิบัติธรรม
พุชยันตีขนาดนี้นะคะพระครูประหลัดธีระยังคงนั่งอยู่บนเสาส่งสัญญาณความสูงกว่าหกสิบเมตร
แต่จุดที่พระครูนั่งอยู่นั้นอยู่สูงจากพื้นดินประมาณยี่สิบเมตรค่ะ
ซึ่งได้ปีนขึ้นไปประท้วงตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
เพื่อเรียกร้องขอเจรจากับเจ้าหน้าที่ธนาคาร
ให้ผ่อนผันการยึดคืนที่ดินมูลค่ากว่าห้าสิบล้านจนถึงขนาดนี้เองนะคะ
เวลาผ่านมาครบยี่สิบสี่ชั่วโมงเต็มพระครูธีระก็ยังไม่มีท่าทีที่จะยอมลงมาเจรจา
หรือว่ายอมลงมาจากเสาส่งสัญญาณดังกล่าวรวมทั้งไม่ยอมพูดคุยกับบุคคลใดที่พยายามตะโกนเกลี้ยกล่อมให้ลงมาจากเสาค่ะ
จากการสังเกตนะคะพบว่าขณะนี้พระครูเองก็เริ่มมีอาการเมื่อยล้านะคะ
ที่ต้องยืนนั่งและนอนอยู่บนไม้กระดานความกว้างเพียงแค่ลำตัวเท่านั้นค่ะ
และภาพที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะคะพระครูอยู่ในท่าที่กำลังนอน
อยู่บนเสาไม้กระดานนะคะซึ่งแนวทางการช่วยเหลือนะคะ
ในส่วนของ ทีมงานกู้ภัยทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้พูดคุยกับคุณสุวิชัยเอ็มสันเทียนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยชุดโรยตัวก็ได้บอกว่าได้อยู่ที่นี่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาเพื่อที่จะรอดูทีท่าว่าจะมีการอ่อนตัวลงหรือไม่นะคะ
ซึ่งการเจรจาที่ผ่านมามีอุปสรรคยังไงบ้างคะ ตอนนี้อุปสรรคอยู่ที่ท่านพระอาจารย์อย่างเดียวครับ
เพราะว่าท่านมีอาวุธอยู่เราไม่สามารถขึ้นไปได้พอขึ้นไปปุ๊บท่านก็จะใช้อาวุธนั่นเราอย่างเดียวเลย
ใช่ครับเห็นว่าเมื่อวานที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้พยายามขึ้นไปช่วยแล้วก็ได้รับบาดเจ็บยังไงบ้าง
ก็ชุดเจ้าที่ชุดอื่นที่ขึ้นไปช่วยเขาก็โดนพระอาจารย์ใช้มีด ใช่ครับแล้วก็ เอาสิ่งของเฟี่ยงใส่ลงมา คืออันตรายมาก
ค่ะจริงๆแล้วตาม มนุษย์โดยทั่วไปเนี่ยสามารถอยู่บนที่สูงจะมีอาการเหนื่อยล้าหรือว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะ ต้องใช้
เวลาครับว่าเหนื่อยล้าคือว่าเราอยู่ข้างบนสูงนานเนี่ยพออยู่สูงนานปุ๊บจะมีอาการเหนื่อยล้าเจอแสงแดดเจอลมเจอฝนด้วยทุกอย่าง
แล้วก็บวกกับยืนอยู่แบบมันไม่มีอะไรเลยมีแค่ไม้กระดานอย่างเดียวเนี่ย
รวมถึงขนาดนี้รถกระเช้าที่นำเข้ามาก็ไม่สามารถเข้ามาในพื้นที่ได้
เข้ามาไม่ได้เลยครับต้องใช้คนขึ้นไปอย่างเดียวครับตอนนี้เราก็กำลังประเมินอยู่ครับว่าจะทำไงต่อครับ
และระหว่างนี้นะคะแม้ว่าเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตจะมีการส่งรถกระเช้าเข้ามาช่วยเหลือ
แต่เนื่องจากว่าเส้นทางเข้ามาในพื้นที่สำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้ค่อนข้างคับแคบนะคะซึ่งเป็นพื้นที่รกร้าง
เมื่อย้อนกลับไปเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ พระครูธีระเองเคยตกเป็นประเด็นกรณีเผาศพไร้ญาติบนกองฟืนนะคะ
ซึ่งถูกชาวบ้านในระแวกใกล้เคียงคัดค้านไม่ให้มีภาพของการเผาศพเพราะว่าเป็นการอุจจาตาเกินไปค่ะ
โดยขณะนั้นพระครูธีระเองก็ได้รับบาดเจ็บฟกช้ำบริเวณแขนนะคะ
ครั้งนั้นเองสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติหรือว่าพศพร้อมด้วยทหารตำรวจก็ได้เข้าตรวจสอบสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะคะ
พบว่าไม่ได้ขออนุญาตการจัดตั้งอย่างถูกต้องนะคะรวมทั้งพบพระที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านมาปฏิบัติธรรมที่นี่จำนวนมากค่ะ
สำหรับสำนักปฏิบัติธรรมที่นี่นะคะก็เคยถูกฟ้องร้องในข้อหาบุกรุกที่ดินซึ่งได้เข้ามาอาศัยหลังจากเหตุการณ์น้ำท่วมเมื่อปี สองพันห้า
โดยที่บริเวณดังกล่าวเป็นของเอกชนค่ะ
ด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจสนธรรมศาลาเองนะคะรวมถึงเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูก็ยังคงอยู่ในพื้นที่เพื่อผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาดูแลเพื่อที่จะคอย
หากเกิดเหตุที่ไม่คาดคิดนะคะก็จะสามารถช่วยเหลือได้ทันทีซึ่งอุปกรณ์ที่เตรียมนำมานั้นก็เป็นอุปกรณ์ที่พร้อมให้การช่วยเหลือในพื้นที่สูงค่ะ
เจ้าหน้าที่ยังได้บอกกับทีมข่าวด้วยนะคะว่าพระธีระเองก็ได้มีการเตรียมการมาอย่างดีค่ะ
โดยมีอุปกรณ์เซฟตี้ที่วงการกู้ภัยเรียกกันว่าฮันเน็ตนะคะ
ใช้สำหรับการประคองตัวบนเสาส่งสัญญาณโดยเฉพาะค่ะ
ซึ่งจนถึงขนาดนี้เองนะคะพระครูธีระก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะลงมา
โดยเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะพระครูได้ยืนยันนะคะว่าจะขออยู่บนเสาส่งสัญญาณแห่งนี้ไปจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าเองนะคะ
ซึ่งท่านบอกว่าต้องการขึ้นไปเพื่อปฏิบัติธรรมด้านบนค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็จะยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะคะ
และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศสดในพื้นที่เกิดเหตุค่ะ
นันทพรธวราทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสำนักปฏิบัติธรรมพุทธยันตีค่ะ
ครับขอบคุณคุณนันทพรนะฮะเราก็จะเกาะติดแล้วก็รายงานให้ทราบในข่าวช่วงต่อไปนะครับ